คุณยายซ่อนกลิ่นแกเป็นชาวกรุงเทพนะคะ

ที่มีในบัญชีทั้งหมด

แกบอกว่าแกเป็นข้าราชการเกษียณค่ะ

ก็มีลูกจ้างสองคนทำหน้าที่คอยดูแลเรื่องงานบ้าน
แล้วก็ดูแลช่วยพลิกตรงพลิกตัวสามี ครับ
คุณยายจะเป็นคนถือสมุดบัญชีธนาคารสองเล่มนะคะ

อันนี้เป็นเงินเก็บในบัญชีมีเงินอยู่เนี่ยค่ะ

ของสองสามีภรรยาอยู่กับเงินจำนวนนี้ ครับ

คุณยายซ่อนกลิ่นเล่าบอกว่าแปดกันยายน
ประมาณสักเกือบเที่ยงยายจำได้แม่นเลย

นี่เป็นปรายศนีย์จากภูเก็ตนะ

มีพัสดุส่งถึงคุณยาย

ไปแจ้งความเลยที่ภูเก็ต

เดี๋ยวยายคุยกับผู้กำกับหน่อย
เปลี่ยนไปให้คุยกับคนที่อ้าง

ภูมิกับไม่ได้อธิบายอะไรยายนะคะ

แล้วก็ดึงเข้ากลุ่มที่ตั้งชื่อว่า หน่วยงานปปง คือชื่อกลุ่มใครก็ตั้งได้เนาะ หน่วยงานปปงแล้วก็นั่นไง เออ
ยายสร้างกลิ่นบอกแต่ยายไม่มีแอปนี่เห็นไหมอรุณสวัสดิ์ครับคุณยายเนี่ย

ก็บอกว่าเอางี้ยายไปเปิดแอปที่ธนาคารได้เลย
ไปบอกธนาคารเลยว่ายายอายุมากแล้วไม่สะดวกเดินทางมาธนาคารบ่อย
ก็เลยไปขอเปิดแอป ยายไปที่ออมสิน ออมสินให้เปิด
ยายไปที่กรุงไทยกรุงไทยไม่ให้เปิดแอป

ก็เลยเปิดแค่ออมสินแต่อย่าลืมว่าออมสินน่ะ

บัญชีเงินเก็บ สองล้านห้าแสนแปดหมื่น กว่าบาท

พี่อุ๋ยมันไม่ได้ให้ยายโอนวันนั้นวันเดียวนะ
มันให้ยายทยอยโอนตั้งแต่สิบห้ากันยายน

แสดงว่ายายก็ไม่ได้ไม่ได้บอกใครด้วย

แล้วมันก็เนี่ยทักไลน์มาบอกว่า
ยายวันนี้มีอัปเดตเรื่องเงินไหมยังไงบ้าง
ยายทยอยโอนทยอยโอนทยอยโอนอย่างนี้
ได้เงินจากยายไปทั้งหมด สองล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสามหนึ่ง บาท

บัญชียายธนาคารออมสินมี สองล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสามหนึ่ง บาท

แม้แต่เศษทศนิยมจุดสามหนึ่งมันก็เอา

เวลาพิมพ์ไลน์บอกอย่าใช้คำว่าโอนเงินนะยาย
ให้ใช้คำว่าถ่ายเทมาไว้ที่บัญชีกลาง

คือมันห้ามยายบอกอย่าห้ามบอกใครนะ
อันนี้ยายคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ห้ามบอกใคร
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องตรวจสอบปปงต้องตรวจสอบ
ถามว่าลูกหลานยายมีลูกหลานใช่ไหมมี
ลูกหลานไม่รู้เรื่องเลยค่ะเราคุยกับลูกชายของคุณยายค่ะ

มารู้ก็ตอนที่แม่โทรไปยืมเงินหลานเอามาจ่ายเงินเดือนลูกจ้างในบ้าน
ก็ตกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่แม่ไม่มีเงิน
ก็เลยพยายามถามแม่จนมารู้ว่าแม่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก
รีบพาไปแจ้งความที่สอนอทุ่งมหาเมฆเมื่อสิบหกตุลาคม

แล้วนี่พอแม่รู้ว่าโดนหลอกแล้วเงินเนี่ยคงจะไม่ได้คืน
ช็อกไปเลยแม่เสียใจมากร้องไห้

ขึ้นต้นจดหมายว่าคำสั่งสุดท้ายของแม่
ลงวันที่สิบแปดตุลาคมเขียนข้อความว่า

นี่ไงคำสั่งสุดท้ายของแม่เห็นไหมขึ้นต้นมาแบบนี้
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีลมหายใจแล้วให้กู๊ดกับเก่ง
เป็นผู้ไปรับเงินช่วยเผาศพสามเดือนและเงินอื่นถ้ามี
ไม่ต้องจัดพิธีรีตองอะไรเผาที่วัดคลองเตย

ก็คงจะหมายถึงที่ทำงานเก่า
แล้วก็เขียนชื่อคนที่ให้ติดต่อแล้วลงท้ายว่า

นี่เรื่องน้องพลอยเนี่ยเกิดขึ้นสิบห้าตุลาคม

เขานี่แก๊งคอลเซนเตอร์อะ

มันรู้ว่ายายอยู่คนเดียวแล้วก็เชื่อมันมันหลอก

ทุกวัน ท่านผู้ชมอย่าไปอย่าไปโทษอะไรคุณยายเลยครับเพราะว่า คือ

คุณยายก็อยู่กับคุณตานะก็คงจะเอา
พูดตรงคือคุณยายก็คงจะไม่ใช่ยุคที่แบบ
ได้ฟังได้ดูข่าวสารอะไรแบบ

พอมันอ้างว่าเป็นปปงมีแอปมา
บอกให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้แกก็ทำหมด

จริงฝากบอกเผื่อแบบลูกหลานดูอยู่เนอะ
ก็ไปบอกคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาพ่อแม่
ที่อายุเยอะบอกเตือนกันไว้ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
หรือถ้าใครที่ดูอยู่เนี่ย
เวลาเกิดอะไรแบบนี้เนี่ยลองปรึกษาลูกหลานดูก่อน
มันมีอีกจุดหนึ่งนะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอฟังทางแบงค์เขาอีกทีนึงนะ
แต่ถ้าฟังจากคุณยายเนี่ยก็คือต้องฝากทางแบงค์ด้วยนะ
คือเพราะมีแบงค์นึงยายไปคนเดียวให้เปิดแอปได้
แบงค์หนึ่งบอกโอ้โหอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องมีลูกมีหลานมาด้วย
เนี่ยมันคือ ยุคนี้สมัยนี้มัน
มันไว้ใจกันยากจริงอะค่ะหรือเอาจริงนะคุณยาย
คุณยายวางสายไปรอบหนึ่งก่อนเวลาเจออะไรอย่างนี้
รับเรื่องไว้แล้ววางสายไปรอบหนึ่งก่อนแล้วโทรหาตำรวจ
ถ้าอ้างบอกจากภูเก็ตจากปปงจากอะไร

ที่ว่ามันจะปลอมเป็นคนที่รู้จักแบบโทรสุ่ม
โทรซูมเอออ้างว่าแบบตีเนียนเป็นเพื่อน
วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องออกคลิปเตือนเลยนะ

ตีเนียน ใช่ แล้วเผื่อเจอ

เดี๋ยวไว้วันหลังเล่าให้ฟังแต่โชคดีที่ผมอยู่บ้าน

ผมเนี่ยคุณพ่อเนี่ยมีน้องชายชื่อไก่
แต่บวชตั้งแต่เป็นนุ่มบวชแล้วไม่ศึกเลย

พ่อผมก็รับสาย ไม่รู้มันได้เบอร์มาจากไหนนะ อา อา

พ่อก็เอ้าหลวงหลวงอา

แล้วพ่อผมเนี่ยแก่แล้วจะแปดสิบแล้ว

อ๋อเนี่ยไม่ได้เอามือถือมา

เมมหลวงอาไก่พ่อผมเนี่ยพิมพ์พระไก่อย่างเงี้ยใช่ไหม
มันก็บอกโอ้นี่เป็นเบอร์ของเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์
ออกมาแล้วโทรศัพท์ลืมออกมาเนี่ย
ต้องมาสั่งเฟอร์นิเจอร์เข้าวัดต้องจ่ายให้เขาก่อน

พี่อุ๋ยเดี๋ยวนะรู้ด้วยเหรอว่าอยู่วัดอะ อ๋ อ ก็ก็คุยไปคุยมา แล้วพอบอกว่า ไก่นะ พ่อผมก็เรียกอ้าวหลวงอา มันก็เป็นพระเลยเป็นหลวงอาไก่เลย บอกไม่ได้เอามือถือมาออกมานอกวัดมาร้านเฟอร์นิเจอร์ เนี่ยต้องเอาเฟอร์นิเจอร์ไป อ๋อก็เลยรู้ มันก็ สวมบทบาททันที
อุ๊ยหลวงอ้านี่ผมก็เอ้า
ก็ผมก็โอนเงินให้หลวงอาอยู่เป็นประจำเวลาทำบงทำบุญ

เอาเบอร์มือถือผมจำไม่ได้มือถือไม่ได้เอามาเลยโทรหาเบอร์พี่ชายก่อน อ่า
ไม่เป็นไรงั้นพ่อบอกหลวงอาโทรหาผมเลย

ก็ไล่มันพยายามจนสุดท้ายมันก็วางสายทิ้งไป

ไม่พี่อุ๋ยไม่ต้องเดี๋ยวแล้วพี่อุ๋ยเล่าหมดแล้วเนี่ย